ไปดูกันหน่อยโอ้ยชาวบ้านบารจันทร์บอก
เจ้าหน้าที่ทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้
มาดูหน่อยไอ้จราเข้น่ะจับมาได้หนึ่งตัว
แต่เดาว่าจะมีอีกหรือเปล่า
จับได้ในนี้นะ อุ้ยนี่มันเหมือนกับหนองคลองธรรมชาติป่ะ ใช่
ใช่คุณแล้วประเด็นคำถามมันมายังไงก่อน
มาได้ยังไงชาวบ้านที่ตำบลสะแจงอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
พบจราเข้ค่ะโผล่อยู่ที่คลองชนรับประทาน
ก่อนถึงบริเวณหน้าวัดสามัคคีธรรมนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาตกใจกันหมดเลยคูณคลองตรงเนี้ย
มันมีบ้านมีโอ้โหเขาอยู่กันริมคลองแล้วอยู่ตรงวัดกันเต็มไปหมด
ก็เลยพากันไปจับก็ใช้วิธีการหวานแหค่ะ
ปรากฏนี่ได้ลูกจราเข้ตัวนี้แหละลำตัวสักประมาณห้าสิบเซนยาวเมตรหนึ่งนะคะ
สันนิษฐานว่ามันคงหลุดมาแต่หลุดมาจากไหนล่ะ
แล้วพอดีว่าช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นฝนตกหนักในพื้นที่
คือเขาก็มองกันว่ามันอาจจะไหลตามน้ำมา
แล้วก็เลยมาอยู่ตามลำคลองหนองน้ำแบบนี้
แต่ประเด็นคือว่าชาวบ้านกลัวว่ามันจะมีจราเข้อยู่ในลำคลอง
อีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ตัว
หลังจากนี้ประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ

น่ากลัวจริงนะตัวแรกจับได้หวังว่าจะไม่มีตัวที่สอง สาม สี่ตามมาอีกนะ